มาจากเชียงใหม่ครับเป็นความประสงค์ของญาติแม่ปู นะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว
แล้วก็เดินทางกันไม่ไหวแล้ว นะครับ

นำร่างป้ามาบำเพ็ญกุศลกันที่กรุงเทพก่อน นะ
ฌาปนกิจกันที่กรุงเทพ
แล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะเอา อ่าเถ้ากระดูกนะครับ
เอาอังคารไปลอยที่ที่ดอยเต่า
ครับก็ ลอย ที่เดียวกันหมดเลยทั้งครอบครัวนะครับ
คือจริงๆป้าเป็นคนที่ชอบใส่ถุงเท้าอะในบ้าน
ให้อุ่นข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ

ไม่ได้ใช้ วอคเกอร์
เดิน แอบเดิน

น้องหมวยที่ ดูแลอยู่

ทีแรกยังไม่มีอาการอะไรเท่าไหร่
แต่ตอนหลังอาการไม่ค่อยดี
นะครับก็เลยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

แล้วก็พออยู่มาได้สักพัก
เราก็ลุ้นว่าถอดเครื่องช่วยหายใจ

แล้วปรากฏว่าถอดออกมาแล้วแม่ไม่ต้องเจาะ นะ

สั่งอะไรไว้หมดก็พยักหน้านะ

พยาบาลเช็ดตัววันที่สิ้นก็คือนางพยาบาล
นะครับเช็ดตัวเสร็จก็ให้อาหารทางท่อ

พยักหน้าคุยกับนางพยาบาลปกติ
โมงสามสิบสองหรือสามสิบสี่เนี่ย
ชีพจร ลดต่ำไม่ไม่แทบไม่มีเลย
พอสี่สิบสอง เจ็ดโมงสี่สิบสองก็นิ่งสนิท
แต่ก็เป็นความประสงค์ของครอบครัวอยู่แล้วว่า

เพราะว่าพี่เคยเห็นตอนปั๊มโอ

คุณป้าอายุเยอะแล้วนะครับ

ก็คุยกันไว้แล้วบอกป้าไว้แล้วด้วยนะครับ

ก็ก็ป้าขอไปสบาย

นะครับตอนนั้นคือคือ
ท่านถามว่าพวกเราอะรู้ว่าท่านมีสติสัมปชัญญะ แต่ใน
ทางในทางการแพทย์หรือในทางกฎหมายมันไม่มีสติสัมปชัญญะ
จะให้ท่านสั่งหรือพูดอะไรมามันก็ไม่มีผลใดๆทั้งนั้นนะครับ
ก็ก็เอาเป็นที่รู้กันว่าเออท่านก็รู้หมดทุกอย่าง นะครับ
ก็เดี๋ยวดำเนินการต่อก็ต้องดูล่ะครับว่าหลังจากเสร็จ งานนะครับ
มันจะเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกันอนาคตนะครับ
แต่ก็โดยความถูกต้องอะครับ ผมก็มีหน้าที่ดูในฐานะ เพื่อนของโอนะครับ
เจ้าของสมบัติ พูดง่ายๆก็เป็นอย่างนั้นไป
ใครที่มีสิทธิ์โดยชอบนะครับก็น่าจะเป็นลูกเขาล่ะครับ
ก็ควรจะเป็นคนที่ได้รับตรงนั้นไป
น้องเอ็กซ์อยู่นิวซีแลนด์นะครับ
การเข้าออกน้องเอ็กซ์ทำงานแล้วน้องเอ็กซ์ยี่สิบหกแล้ว
น้องเอกก็ไปทำบุญตั้งแต่วันที่คุณย่าเสียที่นิวซีแลนด์นะครับ
แล้วก็เอกเขาก็เป็นห่วงทุกอย่างนะฮะอยากมาแต่ว่าถ้ามาปั๊บเนี่ย
คือทางนี้ก็ต้องกักตัว ทางนู้นก็ต้องกักตัว
น้องเอ็กซ์ทำงานไม่ได้ก็เลยบอกว่าทีแรกว่าจะเก็บกระดูกคุณป้าไว้
รอน้องเอกมาลอยด้วย ก็ไม่มีใครกล้าเก็บสักคน นะครับ
ก็เลยบอกเออเดี๋ยวก็คงคุยกับเอกว่า ว่ากับอัฐิส่วนหนึ่งเนี่ยอ่า
ตัว เท่ากระดูกส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปไว้กับ ญาติญาติป้าอยู่แล้วที่วัดหนึ่ง
เขาเป็นเด็กที่เป็นห่วงทุกคน
เขาก็พูดแบบเด็กเด็กฝรั่งนะครับแต่เขาก็พูดอย่างหนึ่งขึ้นมาซึ่ง
ซึ่งเราก็ชอบมากตรงที่ว่า เขาบอกเขาไม่เคยมีโอกาสได้ดูแล
แม้แต่พ่อเขาหรือว่า หรือว่าปู่ย่าเขาเลย
ซึ่งน้อยนะผมว่าฝรั่งที่จะคิดแบบนี้
เพราะเอ็กโตอยู่เอ็กไม่ค่อยมีความเป็นไทยอะ
แต่ในขณะเดียวกันพอเขารู้ว่าพ่อเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับพอเขาเริ่มเรียน
รู้ว่าคนไทยเป็นยังไงเพราะผมเป็นคนเข้าวัด นะครับ
พยายามทำตัวทุกอย่าง
ผมเจอตอนเกิดเจอตอนตอนแบบเบาะเลย
แล้วก็เจอเขาอีกทีสิบแปดแล้ว นะครับสิบแปดปีที่ไม่
เขาเรียนรู้ค่อนข้างค่อนข้างดีมากครับ

เติบโตนิวซีแลนด์ นะครับ คือเรื่องของเรื่องคือรับ
รับร่างคุณป้ามาออกมาจากเชียงใหม่แปดโมงแปดโมงครึ่ง ค่ะ
เราก็ไปถวายเทียนพรรษาที่วัดมา
แล้วก็มานั่งรอเพราะกลัวจะมารับไม่ทันใช่ไหม
มานั่งอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง

มาถึงนี่ห้าโมงครึ่งปรากฏรถยางแตกที่สิงห์บุรี

สงสัยคุณป้าไม่อยากมากรุงเทพ คิดเล่นๆนะคิด

นั่งรอไปปรากฏว่าหายางเปลี่ยนไม่ได้
รถมูลนิธิซึ่งขอบคุณพี่ไทยนะครับ

ก็ดูแลเป็นอย่างดีเรื่องนี้
ขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะครับที่ส่งรถไปรับคุณแม่มา
ถึงนี่สิบโมงสิบนาที ประมาณนั้นเลยเป๊ะเลยครับ
ครับแล้วก็เราก็นำร่างป้า เข้าไปในศาลานะครับ
เอามาลงมาลัยที่ลูกๆหลานวางไว้ ก็มีส่วนหนึ่งก็มีน้องเขย นะครับกับหลาน กลับมา
แต่ว่าผมเป็นคนบอกให้ทุกท่านกลับไปก่อนเองไม่อยากให้นั่งรอ
เพราะผมกะไว้แล้วล่ะสามสี่ทุ่มแน่เมื่อวานรถกลับกันมาเยอะจากต่างจังหวัดด้วย
ก็เลยให้ให้กลับไปก่อนแล้วก็น้องสาวป้าเขาก็ เพิ่งล้มเหมือนกัน นะครับ
ไม่ดีที่นั่งรถเข็นอยู่นะครับนั่นก็น้องสาวแท้ๆ
นะครับ คนก็ไม่ค่อยแข็งแรง แปดสิบสี่ เหมือนกัน
เราก็เลยบอกให้กลับไปก่อน วันนี้ค่อยมาลง

เอางี้ดีกว่า ความดีความชอบมันอยู่ที่โอแล้วกัน
ว่า สิ่งที่โอทำมาในชีวิตน่ะ มันก็ส่งเสริมโอ
โอมีทั้งคนรักแต่ไม่ค่อยมีคนเกลียด
มีแต่คนหมั่นไส้ หรือว่าคน
ชีวิตเพราะโอไม่เคยทำร้ายใคร โอไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ใคร
เพราะว่าเงินที่ เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย นะครับให้มาไว้ ก็สามารถใช้เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่มาได้ตลอด นะครับ
แล้วเหลือง นะครับ ดูตามความเหมาะสมครับ
แต่ว่าผมไม่เกี่ยวนะครับจริงผมก็ไม่เกี่ยว
เป็น เป็นบล็อกบล็อกบล็อกบล็อกอะครับมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ผมคิดว่า โอน่าจะพอใจกับสิ่งที่ที่ที่ผมจัดสรรให้ ได้บอกกับแม่หรือคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
คือคุยกันตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่พยักหน้าที่บอกแล้วนะครับ คือเรื่องของเรื่องอะจริงๆผมก็บอกเออป้าปูเขาก็บ่นบอกว่าให้ผมมาทำวินัยกรรม
เพราะแกบอกให้รีบมาทำพินัยกรรม ผมก็ไม่ได้ไป

รอแกเอาแกมาล้มอีกล้มอีกครั้งล่าสุดไปมาถึงที่แกใส่ท่อ
พูดได้หรือว่าถอดเครื่องหายใจไม่มีอุปกรณ์การแพทย์อยู่ในตัวอย่างเงี้ย
มันถึงจะทำได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยยังไม่ได้ทำกันแล้วจนอยู่ดีๆท่านก็
แรกยังนึกว่าดีขึ้นแล้วอะเดี๋ยวรอพูดอะไรได้นิดหน่อย
เราจะไปหาท่านอย่างนี้นะครับก็เลย ไม่ได้ทำกัน
ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นไปตาม ฟ้าลิขิต ครับผม
อะไรจะเกิดก็เกิดแต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อันนี้จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทำให้โรงเรียนแห่งนี้ด้วยหรือเปล่า มันก็คงมีอะไรตามมาก็ยังไม่รู้อีกนะ
แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับตรงนี้คงน่าจะจบแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้มีมีญาติ
ที่สนิทสนิทกับพี่อีกแล้วนะครับที่ที่มีก็เนี่ยตั้งแต่พี่ชาย
แต่ตอนนั้นพี่ชายก็โอยังมีกำลังนะครับโอเขาก็ทำของเขาเองพี่ออสนะครับ
แล้วก็ตามมาด้วยคุณพ่อ นะอ่าตามมาด้วยเขาตามด้วยคุณพ่อ
แล้วก็เป็นแม่นะครับ ก็ครบสี่คนละ ครบขาครับ
ครับผม